ภาพมายืนยันอยากจะให้ดูภาพบรรยากาศ

สวัสดีครับ
โทษที่เข้าไปเป็นมาลินกิงกองสระน้องกองแกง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

เอฟ ซี หน้าม้าทั้งนั้น ที่ไหนเราก็ไม่ได้ตัดหน้าม้า
ซีแฟนคลับเอฟซีทั้งนั้นเลยพี่เขามากันสามคน
ตอนนี้ต้นฉบับยอดวิวคือคุณพศคนใส่เสื้อชมพูเกือบสิบล้านวิวแล้วนะ
แล้วก็สองหนุ่มข้างหลังที่เขามาโคเวอร์ยี่สิบเจ็ดล้านจ้า
แต่ละคนนะเขาก็ มี สีสันการออกท่าเต้น ลวดลายต่างๆเรียกว่าโดนใจไง ไม่ ธรรมดา
แล้วคุณผู้ชมได้รู้ความหมายของเพลงนี้ไปแล้วนะ

ไปวุ่นวายไปทำตัววุ่น
ไปทำตัวแบบผีเข้าผีออก

คุณชนะคุณอย่ามาลองกองแกงมาลองปองแปงสมัมเนียบมับ
ลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตฉันได้ไหม
เข้าใจแล้วใช่ไหมได้ไหม
อะไรนะ อย่ามาผีออกผีเข้าแถวนี้ ก็ได้บางเวลา
มันก็เหมือนเป็นคำสร้อยเวลาพูดเกี่ยวกับคนที่มีอาการ
แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไงบรรยายยังไงที่แบบมันลองกองแกง
สุดท้ายมันก็เป็น คำเอาไป มาลองปองเป้ง แล้วดูสิครับ
แหม ผมเนี่ยนะอิจฉามากผมไปที่ไหนไม่เห็นมีใครมากรี๊ดการ์ดอะไรใส่ผม
มีดิฉันกรี๊ดตลอดเวลาคุณเดินมา
เฮ้ยคุณชื่นชอบผมอะไรอย่างนี้เหรอ คุณชนะ ไม่ได้รูดซิปกางเกง
ตรวจสอบดีนะถ้าเกิดคุณเจออาการแบบนี้มีคนมากรี๊ดใส่
คุณอย่าลืมว่าคุณตรวจสอบสภาพร่างกายคุณ
น่าล่ะเดินไปเย็นสบายโล่งเลยจ้ะ
วันนี้อากาศเย็น เออเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างไว้